ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
โอเค วันนี้เรามาพร้อมกันเปิดรายการสามคน
เมื่อวานเห็นคุณกัญชัยนั่งตรงนี้เขาแลกกับดิฉัน

เขาต้องไปงานส่วนตัวพิเศษ

เขาไม่อยากรู้เรื่องคนอื่น ดิฉันก็จะเป็นอย่างนั้นในวันนี้นะ

เขาไม่เคยรู้เรื่องใครเลยไม่เคยรู้แต่แค่โทรศัพท์หาเขาทันที

แล้วถ้าสมมุติใครไม่รับโทรศัพท์ก็โกรธเขาอีก

ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไหน ที่มีออกใบกำกับภาษีได้
เมื่อก่อนก็จะเห็นการออกใบกำกับภาษีค่อนข้างจะยาวส่วนใหญ่จะเป็นห้างสรรพสินค้าบ้างล่ะ ใช่
การท่องเที่ยวบ้างล่ะณวันนี้แม่เดี๋ยวคืนนี้เอาเลยจัดซะหน่อย
ก็อย่างเราก็คงจะไปอาบอบนวดไม่ได้อะ
แล้วทำไมจะไปจัดอะไร

ก็ไม่รู้เขาควรจะทำกฎหมายให้ครอบคลุมนิดนึง

อันนี้เขาบอกอาบอบนวดด้วยสำหรับผู้ชายไปเที่ยว

โฮสนั่นแบบว่ามันเป็นของ ก็ไม่รู้เท่าเทียมน่าจะได้

เธอต้องออกใบเสร็จแล้วใบกำกับภาษี

แต่รุ่นเราหน้าด้านขนาดนี้จะไปกายอะไร

งจี้บอกพี่มดดำอ่านข่าวนี้บอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
มันมันเหลื่อมล้ำทางเพจมากเลยนึกออกป่ะ

คืออธิบดีกรมสรรพากรเขายืนยันณวันนี้
ผู้ใช้บริการอาบอบนวด

คุณขอใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มมาหัก

เช่นเดียวกับโอเคละร้านอาหาร

โอเกะเนี่ยได้ อันนี้ยังพอได้
แต่อาบอบนวดเธอจะขอใบเสร็จหลังจากไปนวดแล้ว

แล้วเก็บไว้ในเป่าตังค์เมียเจอเมียเจอเมียเจอ

เราไม่มีเรื่องผิดกฎหมายนะคะอาบอบนวดคืออาบอบนวดค่ะพี่

ไม่หมายถึง รวมได้หมื่นห้าเรายศ รวมสะสมได้แล้ว
คุณม้าสมมุติไปเที่ยวว่าฉันรู้แล้วเราไปหาพี่เราดีกว่า

ได้
ฉันไปหาพี่แจ๊คบอกว่าพี่หนูขอใบกำกับภาษีหน่อยได้ไหม
เมื่อวานมาเริ่มจากการมีกระแสข่าวก่อนว่าในออนไลน์
เกี่ยวกับมาตรการช็อปช่วยชาติ
เพราะว่าเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ของคนไทยมา

ช่วยชาติมันเกิดขึ้นหลายครั้งไหม

แต่ปีนี้มันค่อนข้างจะแปลก

ผู้ที่ไปใช้บริการอาบอบนวด

สามารถขอใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย

จนเป็นที่ฮือฮามากเมื่อวานนี้พี่เอ้ย

ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน

แล้วก็จะมีระยะเวลาไปสิ้นสุด สิบเอ็ด พฤศจิกายน
จนถึงวันที่สามธันวาคม
ระยะเวลาแล้วเนี่ยนะฮะยี่สิบสามวัน
ก็สามารถขอใบกำกับภาษีมูลค่าเพิ่มมาหักค่าใช้จ่ายหรือค่าลดหย่อนได้เหมือนกัน

เพราะถือว่าการดำเนินธุรกิจบริการตามปกติเช่นเดียวกับร้านอาหารร้านคาราโอเกะ
แต่ธุรกิจอาบอบนวดแล้วก็สปาเนี่ยที่คุณจะไปเถื่อนหรือเปล่า

เพราะว่าสิ่งไม่ใช่แบบว่าไปที่นู่นที่นี่ที่มันไม่มีที่แปลก

เพราะว่าที่จะมาหักรถได้เนี่ย
จะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็กรมสรรพากรก็คือมีการส่งส่งภาษีปกตินี่แหละนะฮะ
และที่สำคัญใบกำกับภาษีที่ออกจากร้านนวด
จะต้องออกใบกำกับแบบเต็มรูปแบบ

คชาพาตันเจริญ
มันจะออกหมดเลยว่าเราจะรู้เลยว่าใครไปเที่ยวบ้างเนี่ย

แล้วที่สำคัญใบกำกับภาษีที่ออกจากร้านนวด

แล้วมันจะใช้ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่
เช่นที่เกี่ยวข้องเช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรอย่างนี้

คุณกรอบการวัฒนาวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
กล่าวถึงมติคอรมอหรือคณะรัฐมนตรีนี้ว่า
ที่เห็นชอบโครงการช็อปช่วยชาติเนี่ยโดยยกเว้นภาษีได้

สำหรับเงินที่จ่ายไปซื้อสินค้า

เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาจะช่วยกันคือฮะ

แต่เมียเจอคงไม่คุ้มค่ารักษา

สามารถหักลดหย่อนได้จำนวนที่จ่ายจริง

เขาอาจเท่าที่ฟังแล้วคืออย่างนี้

แต่บาร์โฮสนั้นจะต้องจดทะเบียน

ต้องมีกรมสรรพากรต้องมีจดภาษี
มูลค่าเพิ่มอย่างถูกต้อง หลังจากออกมา

ถ้าเกิดจะออกกฎหมายแบบนี้ก็เอาเงินไปจ้างเมียน้อยเถอะ เออเขาบอกว่าการ

บอกว่าเนื่องจากปกติเนี่ยการท่องเที่ยวในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายสำหรับการกินโดย ปกติเนี่ย เราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเรา ฉันอยากเห็นมาก
จากการซื้อสินค้าเนี่ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
เพราะสองส่วนนี้จะสามารถหักภาษีได้
ถือว่าเป็นจำนวนมากอยู่นะส่งผลให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
หรือคนไทยเนี่ยตอนนี้ มากระตุ้นเศรษฐกิจให้ออกมาใช้จับจ่ายใช้สอย
เม็ดเงินจากมาตรการครั้งนี้ก็จะไปกระจายรายได้ให้ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว
ลายแบบว่าขนาดกลางถึงขนาดเล็กถูกต้องไหมฮะก็จะทำให้
อย่างนี้แล้วแบบทำไมการซื้อหนังสือนี่สามารถลดหย่อนภาษี
แต่คราวนี้ บาง คนมันก็มี คำถามขึ้นมาอย่างนี้ไงพี่ว่า ถ้าในนามบริษัทถึงจะได้ถ้า ส่วนตัวไม่ได้ไม่ได้
สมมุติเราไปเที่ยวพัทยาเราซื้อไก่เหลืองกินอย่างนี้
เขาไม่ได้ประกอบการเพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะไปกระจุกอยู่ที่
ใครหรือเปล่าแต่ก็เขาก็บอก ผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการ จดทะเบียนเท่านั้น
บาร์โฮสไปเงี้ยแล้วถ้าแบบทิปด้วยได้ไหม ทิปไม่สนและทิปมา ไป ทิป
ไม่ได้ เพราะเด็กไม่มีเครื่องรูดการ์ดหรือ ไม่โอ้ฉันกลัวเอาน้องพาใจอะเดี๋ยวเสาร์นี้พาไป เราไปลดหย่อน ภาษีกัน เราจะพา เออพาไปหน่อยดิ ไม่อยู่ไม่อยู่ ไปเชียงราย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

เราจะรวบรวมเงินไปช่วยใครที่ไหน

มีคนที่สมควรถูกเรียกว่าฮีโร่

กว่าผมเยอะผมไม่กล้ารับตรงนั้น

แต่คุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรัฐ

ไม่ใช่ใช่ไหมไปทำหน้า ไปทำหน้าใช่ไหม

พอสมควรหลังจากนี้ตอนนี้ ใช่ใช่เดี๋ยว

จะเริ่มมีเพื่อนพี่น้องวงการบ้านเราจะไปเที่ยวกันเยอะ

แล้วเราก็ช็อกซินิมาไปที่คุณชะคริสประกาศแต่งงาน
ช็อกสองก็คือภรรยาท้องแล้วสามเดือนจะช็อกทำไม
มันก็มีเกิดขึ้นบ่อยจะตายไป
หลายคนก็เลยให้ความสนใจว่าวุ้นเส้นรู้สึกอย่างไร
อดีตภรรยาของชาคริสแย้มนามก็มีความเคลื่อนไหวดังนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นอริยบทนั่งสบายใส่รองเท้าผ้าใบไฟห้างด้วยนะฮะ
หมายความว่าไม่ได้ส่งผลกระทบอะไร
หรือว่าแปลเป็นแบบสำนวนวัยรุ่นคือชิลเมอร์โอเคป่ะ
เอาสักนิดนึงวันนี้ล่าสุด
ในขณะที่เรากำลังจัดรายการกันอยู่เนี่ยนะฮะ

เพราะว่าสามีกุญแจซอนออกมาเปิดใจแล้ว

ควรเป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะ

ที่โดนครอบครัวประกาศตัดพ่อตัดลูกกันแล้วเนาะ
พ่อแม่ของกุญแจซอนเนี่ยไปเยี่ยมไปเยี่ยมลูกสาว
ก็ไม่ให้เจอกีดกันไม่ให้เข้าไปเยี่ยมหลานชาย
ทำให้ครอบครัวของดาราสาวไม่พอใจอย่างรุนแรง
ล่าสุดกัปตันนัท ได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะฮะ
ว่าขอบคุณที่มาเยี่ยม รู้สึกดีใจมาก
แต่ตอนนี้หลายคนอยากจะรู้ว่าเขาพูดว่าอะไรใช่ไหมฮะ
เขาตอบมาอย่างยาวมากเลยว่าไม่ขอพูดอะไร
เพราะเป็นเรื่องส่วนตัว อะมาลุ้นต่อ
ตบโต๊ะปัง อุตส่าห์ลุ้น
กุญแจซอนก็ในขณะที่สื่อบุกไปเยี่ยมเขาเนี่ยนะ
เขาบอกว่าตอนนี้ไม่ขอพูดอะไรเพราะขอเป็นเรื่องส่วนตัว
ขณะที่กุญแจซอนเผยสั้นว่าตอนนี้โอเคเดี๋ยวกลับไปพักรักษาตัวที่บ้าน
ขอบคุณที่มาเยี่ยมนะคะส่วนน้องเทคออฟยังหลับไม่งองแง
ถ้าแต่ไม่รู้ไม่รู้ถึงบ้านจะงองแงหรือเปล่าจบ
นี่คือคำตอบของเขาสองผัวเมียมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ

คุณแม่พูดเลยไหนก็พูดเรื่องนี้แล้ว
ตั้งแต่เช้าหูชาโทรทั้งทุกสายการ

คุณก็เขาก็โทรมาให้ข้อมูลทางนี้

ใครที่บอกเธอว่าอย่าไปเชื่อฝั่งนู้นหมายถึงว่า

เขาเป็นใคร เขาบอกว่าเป็นอะเป็นผู้ปกครองโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งซึ่ง

พี่เป็นใครคะรบกวนขอบคุณที่ให้ข้อมูลเขาบอกว่าพี่ขอไม่เปิดเผยตัวแล้วกันแต่

ก็มี มีกลุ่มที่รู้จักคุณแจซอนอะไรอย่างนี้ดีกว่าว่าว่าเขาก็บอกเหมือนเหมือนไม่อยากพูดเรื่องนี้ เขามีการเคลื่อนไหวกันนิดหน่อย
เพราะอาจจะไม่เหมือนที่เป็นข่าวอยู่ใช้คำนี้

ไม่ใช่ศิลปินก็เป็นเพื่อนคุณแจซอน
อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรจากข่าว
เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่สื่อนำเสนออยู่ตอนนี้
เลยขอไม่พูดรายละเอียดกันแต่เขาก็พูดกันเป็นในกลุ่มเขาอย่างนี้

เห็นพุงใหญ่มากแต่แขนขาเล็กนะเล็กนะฮะ
สะบัดเลยก่อนที่จะคลอดนะฮะตอนนี้คลอดแล้วค่ะ
น้องอคินคลอดลูกชายอุ้ยหล่อ
ได้ลูกชายกันบ้างเนอะวงการบันเทิงปีนี้

โชติกาวงวิราชหวานใจไฮโซคุณอามจันสิริมณีฉาย
คลอดแล้วค่ะน้ำหนัก สามจุดหนึ่ง กิโลอุ้ยดีนะ
ดีนะน้ำหนักดีสุขภาพดีทั้งแม่และลูก
ล่าสุดนะคะโพสต์แล้วนะคะพร้อมหน้าคุณแม่คุณลูกเขียนข้อความว่า
สวัสดีครับผมน้องอคินมณีฉาย
เกิดวันที่เก้าพฤศจิกายนสองห้าหกศูนย์ครับ
ขอบคุณพี่ทุกคนที่เชียร์ผมกับแม่ปลอดภัยดีทั้งคู่นะ
สุขภาพดี อุ๊ยอาตีเลยล่ะตีน้อยเลยล่ะ นี่ผิวปังปังแล้วเออ
ปีก่อนเราจะได้หลานสาววงการบันเทิงเยอะ

ตั้งแต่ปลายปีเราได้แต่หลานชายนะวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ย
มีแพทย์ลูกชายแต่ว่าน้องปิมลูกมิกกับผู้หญิง

เดือนสี่เดือนเองนะแต่ละคนน่ะ ก็มันโตมาเป็นเพื่อนกันหมด
มีป้ายขึ้นให้เรารออาลาม้าได้ไหม?
ม้าได้ไหม คุณนายม้าปิดรายการสักนิดนึงฮะ

เร็วๆปิดรายการหน่อย คนปรบมือคุณแม่นะคุณแม่ปิดสวยเรื่องกุญแจซอน กุญแจซอน

ไปกันลากันแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ